ไปดูแหล่งท่องเที่ยวกันหน่อยดีกว่านะคะที่นี่เนี่ยเป็นน้ำผู้ร้อน
แช่ออนเซ็นต์กันให้สบายแถมได้ไปกินไข่แช่น้ำผู้อร่อยกันด้วย
ไม่ได้ไปไหนไกลอยู่พังงานี่เอง
ไปกันเลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมเห็นไหมบรรยากาศดีดี
นักท่องเที่ยวแห่แหนกันมาไม่ขาดสายเลยนะคะ
ที่นี่ก็คือบ่อน้ำผู้ร้อนคลองปลายผู้ค่ะ อยู่ที่หมู่สี่ตำบลท่านาอำเภอกะปงจังหวัดพังงานะ
ตอนนี้อากาศหลายพื้นที่เริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะ
ใครอยากจะมาผ่อนคลายอยากจะมาคลายความหนาวก็มาแช่น้ำร้อนสิจ๊ะ
ที่นี่นะเป็นบ่อน้ำผู้ร้อนขนาดใหญ่หนึ่งบ่อแล้วก็มีขนาดเล็กอีกสี่ถึงหกบ่อ
เรียงรายอยู่ตามลำคลองค่ะโดยที่ไม่มีการก่อสร้างแต่งเติมใดเพิ่มเติม
คือทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลย
และที่น่าอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งก็คือ
บ่อน้ำผู้ร้อนจะอยู่รวมกันกับน้ำเย็นในลำทาน
เคียงข้างคู่ขนานกันไปเลย

น้ำร้อนเนี่ยอยู่ฝั่งขวาน้ำเย็นอยู่ฝั่งซ้ายคุณ
น้ำร้อนปลา ก็ เป็น ปลา เป็น
แต่ว่าน้ำร้อนที่นี่นะอุณหภูมิประมาณเจ็ดสิบห้าองศาเซลเซียส
ร้อนประมาณนี้สามารถต้มไข่ให้สุกเป็นยางมะตูมได้
เนี่ยเมืองไทยของจริงที่ใดมีบ่อน้ำผู้บ่อน้ำร้อน
ที่นั่นมี ต้องมีไข่
นี่เอาไข่ลงไปแช่ทั้งกระเช้าทั้งตะก้าแบบนี้เลย
นะพอเอาขึ้นมาต่อไข่แล้วเป็นไข่ออนเซนเหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่น นะ ยอด
บางคนเนี่ยเขาก็มีความเชื่อด้วยว่า
บ่อน้ำเนี่ยมีคุณสมบัตินะมีสรรพคุณต่างในเรื่องของการรักษาบำบัดโรค
แต่ก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันชัดเจนนะ
เป็นเพียงความเชื่อของแต่ละบุคคลเท่านั้น
แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีชาวบ้านมีนักท่องเที่ยว
แวะมาแช่น้ำร้อนตั้งแต่เช้าตรู่ยันเย็นมากันตลอดทั้งวันเลย
แช่แล้วมันดีสบายใจ
สบายกายด้วยผ่อนคลายให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะคะ